ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องหา
ไปส่งพัสดุที่มียาเสพติดไปให้กับสารวัตรแย้

บอกว่ามีคนจ้างหวานให้ส่งไปให้ปลายทาง
นะครับว่าปลายทางนั้นเป็นตำรวจนะครับ

ภูทรสพสตึกที่บุรีรำนะฮะจับกลุ่มนายอนุสักมิ่งเมืองอายุ
ซึ่งเป็นชาวพยาวเป็นผู้ต้องหาที่ไปส่งพัสดุซุกซ่อนยาเสพติดไปที่บ้านของพันตำรวจโทพิเชษเสาแบนหรือว่าสารวัตรแย้ สารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองเชียงใหม่ครับ
ก็จับกลุ่มได้ที่ห้องเช่าที่เทศบาลสตึก
พร้อมของกลางยาบ้าหกร้อยเมตรไอซ์หนึ่งกรัม
แล้วก็บัตรประชาชนของบุคคลอื่นอีกประมาณห้าหกใบ
และรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ก็รับสารภาพว่าได้มาทำงานก่อสร้างที่สตึก
ต่อมาตกงานไม่มีงานทำแต่ว่าต้องหาเงินเลี้ยงดูลูกเมียครับ
ก็เลยไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นคนจังหวัดพิสุนุโลก
แล้วก็ว่าจ้างให้ตนไปส่งยาบ้าตามที่ต่างตามรายชื่อ
รวมทั้งส่งพัสดุให้กับนายพิเชษเสาแบน
ตอนส่งชื่อคือนายพิเชษก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจไง
ก็ส่งไปที่อำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค
พร้อมกับไอซ์ห้าสิบกรัมแล้วก็ยาอีอีกห้าสิบเมตร
ก็ไปส่งจริงนะซึ่งไม่รู้ว่าปลายทางเป็นตำรวจ
เพราะส่งตามรายชื่อตามที่เขาว่าจ้างมา
โดยเพิ่งส่งยาบ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ตำรวจก็แจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าไอซ์
ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายเพื่อจำหน่ายครับ
ส่วนการแกะมรอยจับกลุ่มก็พบว่าผู้ต้องหานั้น
บัตรประชาชนบุคคลอื่นเป็นหลักฐานในการส่งพัสดุ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นก็ไม่ตรงกับใบหน้าในบัตรประชาชน
กระทั่งติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
แล้วก็คุมตัวมาสอบสวนขยายผลต่อไป
ผลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบประคำผู้เกี่ยวข้องไปบ้างแล้ว
ส่วนกรณีที่ตำรวจนั้นบุกไปจับกลุ่มที่หน้าบ้านนั้น
ก็เป็นแนวทางของแต่ละหน่วยงานครับ
ซึ่งตนเองนั้นก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วก็ต้องเรียกสารวัตรแย้นั้นมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ส่วนที่ขอนแก่นพันธุ์ตำรวจเอกเด่นพงศ์วรรณพงศ์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรขอนแก่นบอกว่าหลังมีพัสดุซุกซ่อนยาเสพติดจากปรายศนีย์สตึกส่งมาที่ชุมแพร
ก็ประสานข้อมูลกับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่แล้วก็กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ตอนนี้ก็สั่งการให้ตำรวจชุมแพรนั้นประสานร่วมมือกันกับปรายศนีย์ชุมแพร
ทำการตรวจสอบพัสดุทุกกล่องอย่างละเอียดนะครับ
ตอนนี้รู้แล้วว่าพัสดุนั้นส่งไปที่ใดบ้างแต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
เพราะว่าจะกระทบกับสำนวนแล้วก็ต้องรอตรวจสอบขยายผลเชื่อมโยงว่าผัวพันกับใครบ้าง
ทางด้านสารวัตรแย้ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คข้อความว่ากราบขอพรหลวงปู่ทวดคุ้มครองครอบครัวเรา
และสิ่งที่ผมควรกราบอีกหนึ่งสิ่งก็คือหัวใจของแม่ผมนะฮะแล้วก็มีรูปของคุณแม่ของเขาเนี่ยกราบ พรหลวงปู่ทวดอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของคดีต้องรอขยายผลต่อไปว่าคนจ้างวานเครือข่ายทั้งหมดนั้นเป็นใครบ้างนะครับ